จากคุณแม่ลูกสองมาต่อที่คุณพ่อลูกสามกันบ้างดีกว่านะคะ

ก่อนหน้านี้นะคะพี่พีชเองได้ออกมาโพสต์
พรลูกสาวคนโตน้องเซย่า
บอกว่าคือภูมิใจในตัวลูกสาวนะคะ

พร้อมกับให้กำลังใจลูกที่ตอนนี้ป่วย
ซึ่งพอโพสต์แบบนี้ปุ๊บหลายคนเป็นห่วงค่ะว่าเฮ้ยน้องเซย่าป่วยเป็นอะไร
โดยพี่พีชนะคะออกมาเผยถึงอาการป่วยของลูกสาวคนโตนะคะว่าเธอป่วยเป็นไทรอยด์
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการรักษาทำให้ต้องหยุดฝันการเป็นศิลปินที่ประเทศเกาหลี
ซึ่งอาการของเซย่าตอนนี้ก็คือน้ำหนักเนี่ยขึ้นขึ้นลงมีผมร่วง
ก่อนหน้านี้ประจำเดือนก็ไม่มาเก้าเดือน
นำซ้ำสภาพจิตใจย่ำแย่ก็เลยมีการปรึกษาจิตแพทย์ด้วยนะคะ
ซึ่งพี่พีชเองก็เป็นห่วงลูกยังไงก็พร้อมจะดูแลและให้กำลังใจลูกเสมอค่ะ
เป็นโรคไทรอยด์นะฮะแต่โชคดียังไม่เกือบแต่ยังไม่เป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ประจำเดือนไม่มาประมาณเก้าเดือน
เก้า เดือนใช่ แล้วเด็กอายุ สิบสี่ ประจำเดือนไม่มาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องที่เราควรจะจะจะอยู่กับมัน
มีอารมณ์แปรปรวน เพราะว่าสารเคมีในร่างกายเนี่ยมันผิดปกตินะครับ
แล้วก็จะมีเรื่องน้ำหนัก ซึ่ง อยู่ๆก็จะลดพรวดลงไป เจ็ด แปด เก้า โล แล้วอยู่ก็ขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้
ถ้าสุขภาพมันไม่ได้เนี่ยมันเดินหน้าต่อไม่ได้
ก็คือยืนยันว่าทางทางนู้นก็ไม่มีปัญหาอะไร ใช่
คือทำให้น้องเข้ามาสู่ในภาวะปกติทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจก่อน

เติมสิ่งที่ร่างกายขาด

เย็นอยู่กับความเป็นธรรมชาติให้ได้
ร่างกายจะกลับมาเป็นปกติแต่ถ้าใจร้อนอยากรีบทานยาก็ไม่มีปัญหา
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้อง ใจแข็งและพยายามรักษาด้วยวิธีธรรมชาติให้ได้
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเชื่อว่ากำลังใจที่ดีที่สุดเนี่ย
น่าจะเป็นจากครอบครัวที่มีให้กับน้องเซย่านี่แหละนะคะ